คุณผู้ชมผมรู้แล้วล่ะคุณวรพรผมรู้แล้วล่ะ
ว่าทำไมท่านผู้การพัทลุง ถึงกำชับเหลือเกินเรื่องของการเล่นการพนันใน งานศพ ค่ะ อืม
มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งในพัทลุงเหมือนกันยิงในวง ไฮโลเหมือนกัน นะครับ ค่ะ อา
ยิงในวง ไฮโลเหมือนกัน นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ อืม
แต่เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะคนละเหตุการณ์กันนะ แต่ยิงในวงพนันไฮโลที่พัทลุงเหมือนกันโอ้โฮ มัน
มันเหมือนกันมากเลยอะ เออนี่แหละครับนี่แหละผู้การถึงสั่งนักสั่งหนานะครับ
คนร้ายใช้ปืนขนาดจุดสามแปดบุกยิงนายบุญเลิศศรีเงิน อายุหกสิบเจ็ดปีครับ
เสียชีวิตในวงไฮโลเลยในงานศพที่บ้านหลังหนึ่งหมู่สามตำบลชะมวงอำเภอควนขนุนนะครับ
และกระสุนปืนไปโดนนายกิติศักดิ์ศรีใสอายุสี่สิบปีกระสุนปืนเข้าไหล่ซ้าย
ส่วนนางสาวนิตยาแถมสุกอายุห้าสิบสี่คนนี้ถูกยิงเฉียวหน้าอกด้านขวาไปได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดนี่ครับโอ้โหเปิดให้ดูเลยแบบนี้
สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจตั้งประเด็นสังหารไปเรื่องขัดแย้งส่วนตัว
ต่อมาครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.ควนขนุนขอสารออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนด้วยกัน
แล้วจับกลุ่มได้สองคนคือนายสารวุฒิชุมทองและนายโสพิษพรมเงิน
แต่สองคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ล่าสุดช่วงเที่ยงที่ผ่านมานายมงคลรัฐมีชูผู้ต้องหาอีกคนนึงนะครับ
เข้ามอบตัวกับตำรวจชุดปราบปรามนะฮะ
เป็นชุดปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ของตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุงที่เซฟเฮาส์แห่งหนึ่งในตัวเมืองพัทลุงครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
พลตำรวจตรีตานิดรามดิตท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนี่แหละครับ
บอกว่าจากการสืบสวนขยายผลจากคดีนี้
มันมาจากขัดแย้งส่วนตัวระหว่างผู้ตายกับคนในกลุ่มของคนร้าย
ซึ่งรายละเอียดไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
แต่กลุ่มคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ยยิงผู้ตายเนี่ยไม่ใช่กลุ่มมือปืนรับจ้างนะครับไม่ใช่
แต่เป็นกลุ่มเพื่อนในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละนะครับโดยไม่มีการว่าจ้าง
เบื้องต้นนะครับออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคนแล้ว
ตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนนะฮะมัดได้แน่นอนไม่จับแพะครับ